คราวนี้เป็นคนร้ายเข้าไปในร้านค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ของระยอง
กวาดเอาเงินสามแสนนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งคนร้ายน่าจะรู้ทางหนีทีไล่ภายในร้าน
จริงกล้องวงจรปิดจับได้นะแต่ไม่เห็นหน้าเห็นแค่เงา
นี่ค่ะคือผู้จัดการร้านขายปลีกขายส่งขนาดใหญ่คือ
นายวิโรจน์ช่างตุ้มอายุ ห้าสิบสอง ปี ก็เป็นผู้จัดการของร้านวันสองไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองระยองนะคะ บอกว่าเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายเข้าไปในร้าน
เอาเงินสดไปสามแสนบาทแล้วก็ไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏว่าประตูห้องเก็บเงินที่อยู่กลางร้านเนี่ย
โดนคนร้ายทุบแม่กุญแจเสียหายแล้วก็ไปหยิบเงินสดที่วางไว้ในตู้ลิ้นชักออกไป
ทีนี้ก็เลยต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะคือไม่เห็นหน้าชัดนะ
เห็นแค่เงาของคนร้ายคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้การเข้าออก
แล้วก็รู้ไงว่ากล้องวงจรปิดอยู่มุมไหนตรงไหน
เข้ามาก็อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในร้านก่อนร้านปิด

เจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็นำลิ้นชักที่ใส่เงินกลับไปตรวจสอบไปหาหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
จะได้สืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ